เหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีค่ะมีวัยรุ่นถูกทำร้ายแล้วก็วิ่งหนีตายไปที่บ้านของชาวบ้าน
แต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีไปตายอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ
วัยรุ่นอายุสิบหกถูกคนอายุยี่สิบหกเอาไม้เบสบอลฟาด
แต่คือผู้ก่อเหตุเนี่ยพอถูกควบคุมตัวตอนแรกเขาไม่ยอมรับนะพี่อุ๋ยว่าเขาทำร้าย
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะแล้วมาดูกันว่าเขาทำร้ายหรือเปล่า
นี่นะคะหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่หมู่บ้านถนนทองที่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี นี่
นี่ค่ะเขาทำร้ายไหมคะ เอาไม้เบสบอลฟาดไหมคะ อื้อหือ
ตอนแรกเขาปฏิเสธ จะปฏิเสธขึ้นไหมเนี่ย อ่า
คือจอดรถลงมาก็ฟาดเลย ใช่แล้วเห็นในมือไหมล่ะถืออะไรอะ
นี่เดินมาอีกนี่ นี่ค่ะ เหตุการณ์เมื่อวานค่ะ ครับ
แล้วเขาก็ทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหนีไปในบ้านของชาวบ้าน
แต่สุดท้ายคือเขาไปตายอยู่ใต้ถุนบ้านของชาวบ้านนะคะคนที่
ถูกทำร้ายอะโอ้โหแล้วอายุเพิ่งสิบหกเองเนี่ย
ไปนอนตายอยู่แบบนี้ ใช่พี่อุ๋ยคือ อุ้ยตายเลยเหรอ
เอาไม้เบสบอลฟาดมันเข้าลิ้นปี่อะ เนี่ย ตำรวจสภ.โอ้โห กบินบุรี
ได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนะคะ ผู้เสียชีวิตคือนายพิชิต ครับ
หรือในเบียร์อายุเพิ่งสิบหกตามตัวก็มีรอยเขียวช้ำ
โดยเฉพาะที่ลิ้นปี่ ผู้ก่อเหตุคือในแบงค์ค่ะ
นายจักรวุฒิอายุยี่สิบหกจับตัวได้แล้วก็อ้างว่าในเบียร์คนเจ็บ
แล้วก็เนี่ยสุดท้ายไปตายที่ใต้ถุนเนี่ยเบิ้ลเครื่องใส่เขา
ก็เลยขี่รถไล่ แต่ไม่ได้ทำร้ายนะ อ่า ไม่ได้ทำร้าย
แบงค์บอกผมไม่ได้ทำร้ายเลยนะ แต่สุดท้ายก็เนี่ยภาพเนี้ย
มันเป็นหลักฐานมัดตัวจนก็ต้องยอมรับสารภาพ
หลังก่อเหตุบอกว่าเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
นี่ ด้านหน้า โอ้นี่เห็นเห็น เลย เดี๋ยวคุณ ผู้ชมลองดูนี้นะ นี่ นี่ไง
แบงค์บอกไม่ได้ทำร้าย แบงค์บอกไม่ได้ทำร้ายหลังเกิดเหตุยังไปบอกกู้ภัยให้มาดูเลย
โอ้ สุดท้ายก็จำนวนด้วยหลักฐานค่ะคุณผู้ชม
ก็โดนฟาดเขานี่เข้าลิ้นปี่เลย โอ้ตายเลยนะเนี่ย เขาลิ้นปี่ค่ะ ตำรวจสภกบินบุรีก็คุมตัวในแบงค์ไปสอบปากคำในแบงค์ขอเข้าห้องน้ำ คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราก็เลยเนี่ย

ปัดไมค์นักข่าวเลยแล้วก็เดินเข้าห้องของตำรวจไปเลยนะคะ ตำรวจตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
คุมตัวในแบงค์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัด ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามอีกทีนะ
ระหว่างที่มีการควบคุมตัวค่ะแต่ในแบงค์ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับ คาดคิดไหมว่าเขาจะเสียชีวิต ขอโทษเขาไหมคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายนะคะเพื่อนของในเบียร์ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ในเบียร์มาขอยืมรถจักรยานยนต์ขี่กลับบ้าน
ก็เลยเนี่ยตัวเองก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนอีกคนตามหลังกันไป
พอไปถึงจุดเกิดเหตุในแบงค์ไปถีบรถของในเบียร์
แล้วเอาไม้เบสบอลตีเพื่อนบอกว่าเพื่อนพยายามจะเข้าไปช่วย
แต่ในแบงค์ขู่ไว้ก็เลยกลัวทำได้แค่ยืนดู
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองกลับไป
ปมเหตุคาดว่าแบงค์คงไม่พอใจที่เบียร์เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่
คุณจ๋าทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อะค่ะ
แล้วก็ไปที่บ้านหลังที่ในเบียร์ไปซ่อนตัวนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตร
เราได้ไปคุยกับนางสลักฤทัยอายุ

เขาเล่าให้ฟังว่าเที่ยงเมื่อวานเขานอนอยู่ในบ้าน
หมาเห่าเสียงดังมากเลยก็เลยให้แฟนเปิดหน้าต่างไปดู
เห็นเบียร์ซ่อนตัวอยู่ค่ะหนีมาซ่อน
แต่เขาก็พยายามจะเรียกนะแต่เบียร์ไม่ตอบกลับ
หลังจากนั้นก็พยายามจะประถมพยาบาลในเบียร์

คุณสลักฤทัยบอกว่าในเบียร์อายุเพิ่งสิบหกอะเนาะ
หายใจเฮือกสุดท้าย แล้วแบบแน่นิ่งไปเลยอะ

วันนี้คุณสลักฤทัยก็จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

ถ้าท่าเลยคือเขาอยู่สภาพนี้เลย

ท่านี้เลยที่เห็นทีแรกเนี่ยแล้วก็นี่มาปักไอ้นี่เรียก

ยังติดตาอยู่อะ
ยังลบไม่ออกยัง ไม่รู้ว่าอยากจะถามคนที่เขาตีอะ
ว่า เด็กนี่ทำผิดอะไรอยากรู้
ว่าเด็กนี้ทำผิดมากถึงขนาดขนาดนี้เลยเหรอ
อยากรู้ว่าเขาทำมาด้วยอะไรจิตใจเขาอะ

วันนี้ญาติก็นำร่างของผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชรังศรี
อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ

คุณย่าของผู้เสียชีวิตคุณย่าบุญมีอายุเจ็ดสิบเอ็ด
ย่าบอกว่าเบียร์เนี่ยอยู่กับย่า

ก่อนที่เบียร์จะเสียชีวิตเบียมากินข้าวด้วย
ก่อนออกจากบ้านก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์สามครั้ง

ย่าบอกรู้สึกเหมือนขาดเสาหลักนะคะ

แบ่งเงินให้ย่าใช้ขนาดอายุเพิ่งสิบหกนะครับ

จะเอาเรื่องผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ หยุดเยี่ยมเกินไปนะ จะผิดใจอะไรกันก็สั่งสอนกันพอไม่ต้องเอากันตายจะมาจะซ้อมแบบไหนเตะตีแบบไหนอย่าให้มันตายเนาะ พูดถึงอย่าใจร้ายถึงขนาดคนตายเนาะ ย่าก็ว่างี้เออตีธรรมดาอะไรธรรมดาไม่ต้อง ตีถึงตาย ก็ยังดีก็ยัง
ให้อภัยกันได้ใช่ไหมอันนี้ตายแล้วจะให้อภัยยังไงอะใจร้ายเกินไปใช่ไหม
ทีมข่าวถามตำรวจสพกบินบุรีนะคะ
ถามถึงสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
เพราะหลายคนสงสัยว่าไม้เบสบอลฟาดไปทีเดียว

ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นผลการชนะสูตรพลิกศพ
ระบุว่าจากการวิ่งหลบหนีและถูกตี
อาจทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติ
เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เป็นสาเหตุการเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม

นำไปประกอบสำนวนคดีเพื่อส่งฟ้องต่อนะคะ
นี่ค่ะผู้เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบหก
แล้วถ้าสาเหตุมันแค่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
นำมาซึ่งทำร้ายเขาแล้วเขาตายเนี่ย